ที่ลำปางครับคุณผู้ชมฮะสัปดาห์ที่แล้วมาจนถึงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
เราเห็นเรารายงานข่าวตลอดว่า ฝนตกหนักมี น้ำป่าด้วย ครับค่ะ
ทีนี้ตอนนี้ระดับน้ำมันเริ่มลดลงแล้วอันนี้ใจชื้นได้หน่อย อ่า
แต่พอน้ำลดครับต้องมาสำรวจความเสียหายปรากฏ

เป็นหมื่นกว่าตัวตายไปสี่พัน
ครับเนี่ยเป็นฟาร์มเลี้ยงไก่ไข่

ตำบลท่าผาอำเภอกเกาะคา

ดอยขุนตานไหลมาตามลำน้ำแม่ตานครับ
มาท่วมฟาร์มเลี้ยงไก่ของพี่สุรชาติขันทเสม
พวกไก่ไข่แม่สาวที่อายุสองเดือนครึ่งคืออีกนิดเดียวเนี่ย
เดี๋ยวจะออกไข่ได้แล้วนะ ทั้งป่วยทั้งตายไปกว่า สี่พัน ตัวครับ อืม
พี่เขาเลี้ยงไว้หนึ่งหมื่นห้าพันตัว โอ้โหนี่ไง
คนงานก็ต้องขนซากไก่มากองไว้พะเนินเทินทึกเลยนะ

ส่วนการช่วยเหลือเนี่ยนายอำเภอกเกาะคาประสุทธิ์จังหวัด
จะเสนอให้จังหวัดลำปางครับประกาศให้เป็นเขตพื้นที่ประสบภัยพิบัติ

จะได้มีการช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรที่เดือดร้อนกันต่อไป
เกษตรกรที่เลี้ยงไก่นี้กระทบเต็มเลย
ใช่ค่ะโอ้โหตายเยอะมาก